เรื่องของแอลกอฮอล์เนี่ยหลายคนพกนะพกตลอด
มีตลอดมีไหมคะ มีตลอดเหมือนกันผู้ชายคนหนึ่งค่ะ มีฮะ
คุณผู้ชมเขาก็กลัวโควิด สิบเก้า เหมือนที่เรากลัวเนี่ยแหละค่ะวิธีการของเขาคือไปซื้อแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะมาแบ่งใส่ขวดเล็กๆแล้วก็ไปฉีดพ่นตามคอนโซลรถภายในรถนะคะเพราะกลัว
เรื่องของโควิดกลัวเรื่องของเชื้อโรคแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือสิ่งนี้คุณผู้ชมดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ อะไรกันครับเนี่ย ซื้อแอลกอฮอล์มาเขาแบ่งใส่ขวดให้เขาบอกว่าเช็ดได้
ที่เอาไว้ทำความสะอาดดูใช้ได้ดูนะครับ ไหม้ครับผมพลาสติกไหม้
โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยครับผม
อย่างนี้นี่ทำไงเนี่ย จะเช็ดออกไหมเนี่ย น้ำรูปสามรอบแล้วยังไม่หายเลย
ตายตายตาย โดนซะแล้วครับผม จะทำอะไรครับ ดูกันดีๆด้วยนะครับผม
อืม คือเข้าใจว่ากลัวเชื้อโรคนะคะแต่ว่าก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนว่า
ไอ้แอลกอฮอล์พวกนี้เนี่ย ก๊อฟ มัน อืม แสดงว่าเป็นแอลกอฮอล์เพียวๆอะ

อันนี้ฉีดตรงกับบางวัตถุไม่ได้
ถ้าเกิดว่าอยู่กลางแจ้งแบบนี้กลางแดดเนี่ยมันยิ่งทำปฏิกิริยาแบบนี้ครับ
ใช่คุณผู้ชมทีนี้เนี่ย
พอคลิปนี้มันถูกปรากฏออกมาในโลกออนไลน์เนี่ยนะคะ
มีคนที่เขามีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องของเจ้าแอลกอฮอล
เขาอธิบายบอกว่ากรณีเป็นวัสดุหนัง
วัสดุที่เคลือบแว็กซ์ในรถยนต์
พวงมาลัยหุ้มหนังหัวเกียร์เบาะหนังหรือแผงคอนโซล
ไม่ควรใช้แอลกอฮอลเช็ด
เพราะแอลกอฮอล์จะไปชะล้างไขมันที่เคลือบผิวออก
ทำให้วัสดุแห้งหรือสีซีดลงไปในที่สุด
ทางที่ดีควรใช้น้ำสบู่อ่อนทำความสะอาดก็ได้นะคะ
สิ่งสำคัญคือห้ามนำแอลกอฮอลทิ้งไว้ในรถโดยเด็ดขาด
เพราะหากไปจอดกลางแดดจะมีโอกาสเกิดไฟไหม้ได้
ซึ่งก็จริงนะคะก็เป็นบทเรียนที่เรานำมาฝากกันนะคะ
อ่านดูดีนะครับเวลาไปซื้อตามเพจเนี่ย
ผมเห็นผมแอลกอฮอล์ที่บ้านใกล้จะหมดเข้าไปสำรวจดูเหมือนกัน
คือเดี๋ยวนี้มันจะมีทั้งเจลแอลกอฮอล์

เปรย์สำหรับเช็ดพื้นทำความสะอาด

และประเภทแบ่งขายนี่ยังไงก็ถ้าตรวจสอบไม่ได้
ก็เลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่า เดี๋ยวค่าซ่อมรถมันจะแพง อันตราย